ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดย โอลี่คัมรี่ ยากที่ใครจะตามทัน
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ผมก็จะแนะนำให้เขาไปฟ้องเอง
ไม่ได้เสียสีอะไรเลยแล้ววันนี้ก็พยายามอธิบายให้ฟัง
ถึงคุณอนันตชัยจะไปด่ายังไงผมก็ไม่ได้ว่าอะไร
บอกกันตรงนี้เลยนะถ้าเขาตั้งคณะทำงาน
และผมเข้าทำงานเป็นคณะนี้นะผมจะให้เกียรติไม่เข้าร่วมประชุม
ผมจะไปชี้นำเนี่ยไม่ได้หรอกอายการเนี่ยมันไม่ใช่วัวไม่ใช่ควาย
จะไปชี้นำกันได้ง่ายเราต้องให้เกียรติผู้เสียหาย
เราต้องให้เกียรติเขาไม่ใช่ว่าไม่ใช่ผมไปชดนะ
แต่ถ้าเราทำแล้วเนี่ยเหมือนเหมือนกับเวลาผู้พิพากษาเนี่ยนะ
เวลาตั้งข้อรังเกียจเขาถอนตัวนะ
ถ้าเขาตั้งข้อลังเกียจตรงนี้มาไม่อยากให้ผมพิจารณา

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากวันนี้คุณผู้ชมจะไม่ได้เห็นความคืบหน้าของข่าว
เป็นระยะระยะมากขนาดช่วงที่ผ่านมาแล้วนะคะ
เพราะว่าวันนี้วันเดียวกันนี้เลยเนี่ยนะคะ
ทั้งสองด้านของการทำงานนะคะไม่ว่าจะเป็นฝากของตำรวจ
ก็ส่งสำนวนถึงมืออายการแล้วเรียบร้อยนะคะ
แล้วก็ไม่ได้มีการเพิ่มข้อกล่าวหา
พูดถึงการไตรตรองเอาไว้เพิ่มขึ้นนะคะข้อกล่าวหาที่ใช้ไม่ได้มี
ในขณะที่อีกฝากหนึ่งคือทนายอนัญชัยเนี่ยนะคะ
ก็ไปยื่นเอกสารจริงอย่างที่บอกนักข่าวไว้ก่อนหน้านี้
ว่าเห็นจากการให้สัมภาษณ์ในรายการถามตรงแล้วนะคะ
เมื่อกลางเดือนพฤษภาคมแล้วก็รวมถึงเห็นการโพสต์ในเฟซบุ๊ก
ของรองอธิบดีอายการปรเมฆแล้วเนี่ยก็เอาว่ากันตรงคือไม่ค่อยสบายใจ
ถ้าจะมีส่วนในการพิจารณาเรื่องนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็เมื่อวันศุกร์ที่แล้วคุณเมทัศน์นะคะ
หลานของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นั้นมานั่งในรายการ
แล้วรองอธิบดีก็โฟนอินเข้ามา
ท่านก็จะเข้าใจว่าสถานการณ์เป็นแบบไหน
ก็เลยเอื้อนเอ่ยออกมาเองนะคะว่าก็จะถอนตัว
แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่วันนี้ผู้ที่ไปยื่นคัดค้าน
และตั้งข้อรังเกียจรองอธิบดีอายการท่านนี้มานั่งกับเรานะคะ
วันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นวันสุดท้ายที่จะพูดแล้วหรือเปล่า

เพราะว่าขั้นตอนเดินไปถึงอายการแล้วค่ะ
วันนี้เราจะคุยกับทนายความของฝากครอบครัวผู้เสียหาย

วันนี้ไม่ได้ไปไม่ได้ไปที่เดียวกันกับตำรวจ
ไม่ได้ไปครับเพราะว่าอายการสูงสุดนี่ต้องไปยื่นที่ศูนย์ราชการอาคารเอ

ไปยื่นที่รัชดาครับ ค่ะ

เดี๋ยวประเด็นนี้จะเป็นประเด็นใหญ่ประเด็นหนึ่งของข่าว

แต่ที่บวกเข้าไปก็เป็นสุภาพสตรีอีกท่านหนึ่งนะคะ
ข้อกล่าวหามีทั้งหมดสามข้อกล่าวหา นะคะ
ข้อกล่าวหาโดนทั้งหมดเจ็ดคนเลยนะคะ

แล้วก็เรื่องของการพกอาวุธมีดไปในที่สาธารณะ

ในขณะที่สี่ในเจ็ดจะโดนเพิ่มอีกหนึ่งข้อหาก็คือเรื่องของการบุกรุกโดยมีอาวุธมีด ครับ
ไม่มีเรื่องของการไตรตรอง ครับ
ซึ่งครั้งสุดท้ายที่ทนายได้คุยกับตำรวจ
ที่พูดว่าควรจะมีข้อหาเรื่องไตรตรองไว้ก่อนเนี่ยนะคะ
ตอนไหนคะครั้งสุดท้ายเลยอะค่ะ
ครั้งสุดท้ายก่อนที่ผมจะไปยื่นที่คณะกรรมาธิการ สังคมเด็กและสตรีครับ ค่ะ

แต่เขาก็คือเจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็โทรมาหาผม
พันตำรวจโทลงกรโทรมาหาผม
ผมก็บอกพี่ไม่เพิ่มข้อหาแล้วก็บอกว่า
เขาทำงานในรูปของคณะกรรมการ
เมื่อเขาทำงานในรูปของคณะกรรมการแล้วเนี่ย
ดูเนี่ยดูในเรื่องของ ความเห็นเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังเป็นข้อหาเดิมครับ
ข้อหาที่ผู้ต้องหาโดนเนี่ยนะคะอยู่ใน

เคยมีมากกว่านี้ไหมคะตอนแรกที่คดีดังกว่านี้
แล้วก็เคลื่อนไหวกันมากกว่านี้ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยอาจจะมีข้อหาทะเลาะวิวาทนะครับ
ที่ที่แรกที่ที่ออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ย

ตำรวจก็มาคุยกับผมเมื่อเมื่อวานนะครับ
บอกว่าข้อหานี้ไม่มีนะครับข้อหานี้ไม่มี
ก็มีอยู่ข้อหาเดิมสามอย่างเหมือนเดิม
ค่ะ แล้วถ้าดูจากเอาจากที่เป็นอย่างเป็นทางการก่อนนะคะ

แต่ว่าสี่คนนะคะที่โดนที่โดนครบสามข้อหาเนี่ย
ที่ขึ้นให้ดูเนี่ยคือมีอะไรที่
ไม่ตรงกับที่ทนายอนัญชัยคิดอีกไหมคะ?
คือมันมีข้อหาฆ่าคนตายโดยแต่ตองไว้ก่อนนะครับ
คือข้อหานี้นะฮะไม่จำเป็นจะต้องเป็นทุกคน
โดยเฉพาะคนที่มีการโทรศัพท์
เรียกพวกมาหรือเอาอาวุธมาเนี่ยฮะ
ผมว่า กลุ่มผู้ต้องหากลุ่มนี้ครับ
น่าจะเป็นฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
ซึ่งถ้าตามคลิปหรือว่าตามพยานหลักฐานที่ทนายอนัญตชัยมีเนี่ยนะคะ
กี่คนที่ที่ถ้าจะโดน สามคน ประมาณสามคน ประมาณสามคน
ตอนนั้นที่คุยกับตำรวจก็พูดถึงว่าไม่ได้โดนครบทุกคนหรือเปล่า บอกครับ
บอกครับตอนที่ไปยื่นที่สำนักนายกก็บอกว่า
ไม่ไม่จำเป็นต้องครบทุกคนเอา เฉพาะสามคน ค่ะ

แล้วก็ส่วนคนข้างที่ยืนอยู่ข้างโทรศัพท์เนี่ยนะฮะ
นั้นก็อยู่ในดุลพินิษฐ์ว่ามีการ เรียกมาด้วยหรือเปล่า
ครับ สามคนที่ทนายพูดถึงเป็นลูกตำรวจหรือเปล่าคะ

เพราะว่าลูกใครบ้างชื่ออะไรบ้างเนี่ย

ครับแต่ทีนี้พอข้อเก่าหาออกมาแค่นี้แล้ว
ถือว่าเรามีความพอใจในแง่ของคนที่จะต้องว่าความแค่ไหนคะ?
คือนิสัยผมฮะ ผมเนี่ยเป็นคนทำงานต้องให้ถึงที่สุด
ไม่ว่าผลมันจะออกมาในด้านบวกหรือด้านลบ

แต่สิ่งที่ผมได้กระทำไปแล้ว
มันถึงที่สุดแล้วเนี่ยออกมายังไงเนี่ย

หัวข้อของหนังสือเนี่ยเรื่องที่ไปยื่นคือขอคัดค้านและตั้งข้อรังเกียจ

ขอคัดค้านและตั้งข้อรังเกียจนายปรเมศวร์อินทรชุมนุม ร่วมพิจารณาคดีหรือรับผิดชอบคดี โดยหนังสือในยื่นถึงอัยการสูงสุด
คนที่ลงมารับหนังสือคือใครคะ
น่าจะเป็นอายการท่านหนึ่งครับ
ลงมารับสองคนบอกว่าได้รับมอบหมายจากอายการสูงสุด
เพราะเขาก็มารอรับเลยครับ
เพราะว่าเขาน่าจะทราบข่าวนะครับ

เรื่องแรกก็คือเรื่องขอให้พนักงานในการพิจารณาคดีฆ่าคนโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ที่พนักงานสอบสวนสนโชคชัยเนี่ยไม่ไม่แจ้งข้อหาเพิ่ม
เรื่องที่สองก็คือคัดค้านแล้วก็ตั้งข้อรังเกียจ ท่าน รองอธิบดีอัยการสำนักคดีอาญาเนี่ย
ว่าอย่าให้เข้ามาพิจารณาคดีนี้ แล้วก็ดูแลรับผิดชอบคดีนี้ หรือมีการร่วมประชุมกันนะครับ ค่ะ
ข้อหาที่ให้บอกว่าให้ใส่ข้อหาไต่ตรองไว้ก่อนเนี่ยนะคะคือเราตามกฎหมายเราเราร้องได้เองเลยเหรอคะในขั้นนี้เลยเหรอคะ
คืออย่างนี้ครับถ้าหากว่าในพนักงานสอบสวนเนี่ยไม่ได้ตั้งข้อหานี้เราเห็นว่าไม่เป็นธรรมใช่ไหมครับ
เราก็สามารถไปยื่นต่ออัยการได้เพื่อให้พิจารณาข้อหานี้ โดยอัยการเนี่ยก็จะมาพิจารณาถึง พยานเอกสารพยานบุคคลและพยานวัตถุ
เมื่อมาพิจารณาแล้วเนี่ยเห็นว่าข้อหาต่างๆเหล่านี้ หากมันไม่เข้าครับก็อาจจะให้มีการสอบสวนเพิ่มเติมและก็บอกให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปแจ้งข้อหาเพิ่มเติม กระทำได้ครับ
ไม่จำเป็นต้องจะยุติแค่พนักงานสอบสวนอัยการเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะ ดูสำนวนแล้วข้อหาที่คุณตั้งมานี้ไม่ถูกต้องนะคุณต้องไปแจ้งข้อหานั้นข้อหานี้นะเพิ่มเติมนะครับ

อีกเรื่องหนึ่งที่ยื่นขอคัดค้านแล้วก็ตั้งข้อรังเกียจ ของ ของท่านครับอ่า รองอา

ที่ไปยื่นแล้วเนี่ยนะคะมีการพูดคุยเรื่องนี้ไหม?
คือมีบทสนทนาช่วงยื่นหนังสือไหมคะ
ผมบอกท่านว่าเนื่องจากว่า ท่านรองอธิบดีท่านปรเมศเนี่ยมาให้ความคิดเห็น นะฮะในด้านในด้าน ของคดีความนะครับแล้วก็ผมก็ชี้ให้ท่านดู
ว่าบางช่วงบางตอนเนี่ยท่านก็ออกความเห็นเลยว่าไม่ใช่ไต่ตอง บางช่วงบางตอนเนี่ยท่านก็ออกว่าไม่เป็นคดีทะเลาะวิวาทแล้วก็อาจจะอาจจะเป็นไม่ได้ด้วย
เนื่องจากว่าผู้ตายเนี่ยไปร่วมทะเลาะวิวาทกับเขาแล้วก็อาจจะเรียกร้องค่าเสียหายไม่ได้ด้วยผมก็เลยถอดเทป แล้วก็พร้อมทั้งพิมพ์ตัวหนาให้ท่านลองดูนะครับและนอกจากนี้ใน เฟซบุ๊ก ของท่านเนี่ยท่านบอกเองนะครับว่าคดีนี้อยู่ในความรับผิดชอบของสำนักงานคดีอาญาที่ท่านปฏิบัติหน้าที่อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านพูดแบบนี้แล้วเนี่ยก็ท่านก็ยิ่งไม่สม
รที่จะมาออกความเห็นไม่ว่าบวกหรือลบไม่ว่าดำหรือขาว ไม่ว่าถูกหรือผิดท่านก็ไม่สมควรเพราะว่ามันทำให้ผู้ต้องหาไอ้มันทำให้ผู้เสียหายเนี่ยกับผมเนี่ยไม่สบายใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงมาขอคัดค้านและก็ตั้งข้อรังเกียจท่านครับ อืม ค่ะแต่ทีนี้ถ้าที่ฉันลองย้อนกลับไปเนี่ยนะคะสมมุติว่าขั้นตอนเนี่ยยังไม่ได้เดินมาถึงแบบนี้นะคะต่อให้รอง

ทีแรกเนี่ยตอนที่มาออกรายการเนี่ยนะฮะผมก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจแล้ว นะฮะพอแกออกมาโพสต์เป็นข้อความอีกนะครับว่าท่านเนี่ยสำนวนคดีนี้เนี่ยอยู่ใน สำนักคดีของท่านที่จะต้องพิจารณาเนี่ย ผมกับผู้เสียหายเนี่ยนะครับแม่ผู้เสียหายเนี่ยวิตกกังวลกันไปใหญ่ ทำให้ มันมองเหมือนกับว่า และท่านก็มาออกให้สัมภาษณ์ด้วยว่าท่านจะต้องเป็นคนพิจารณาคดีนี้วันศุกร์ฮะท่านก็พูด
ก็ถามคุณเมธัสว่าจะให้ท่านพิจารณาไหม คุณเมธัสก็บอกว่าเพื่อความสบายใจท่านไม่ต้องออกมาดีกว่าท่านก็ให้สัมภาษณ์เองนะครับ เรื่องนี้เนี่ยคือท่านบอกเองว่าท่านอาจจะพิจารณาให้สัมภาษณ์เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านในฐานะที่เป็นถึงรองอธิบดีอัยการเนี่ยฮะ เอ่อเป็นผู้มีส่วนได้เสียในสำนวน ไม่สมควรอืม ค่ะ ที่จะออก
ความเป็นข้าราชการ ความเป็น ข้าราชการชั้นสูง แล้วก็ความเป็นอัยการที่จะต้องมารับสำนวนจากพนักงานสอบสวน
เพราะอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เนี่ย
เรากำลัง เรียกร้อง ให้พนักงานสอบสวนเพิ่มข้อกล่าวหา
ฆ่าคนโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
หลังจากหลุดสำนวนไปจากพนักงานสอบสวนแล้วจะต้องไปที่อัยการเป็น ผู้พิจารณาสั่ง ค่ะ

การที่ สำนวนเนี่ย หมดจากอำนาจของพนักงานสอบสวนและไปพนักงานอัยการเนี่ย
ผมถือว่ามีส่วนได้เสีย
ทนายจะรู้สึกไม่คัดค้านและไม่รังเกียจเฉพาะคนที่คิดเหมือนทนายเหรอคะ?
ถ้าคนที่เขาเขาคิดเหมือนผมหรือไม่คิดเหมือนผมเนี่ย

แต่การแสดงออกของเขาเขาก็ยอมรับในแง่ของนี่คือสิทธิ์ของเขา
ไม่แต่ออกต่อสาธารณชนเป็นการชี้นำได้ครับ
ฉันถึงถามคำถามตั้งแต่แรกว่า
ทนายรู้สึกว่าเขาจะไปล็อบบี้เพื่อนในกรรมการได้เหรอคะ

ก็ไอ้นั้นเราไม่ทราบไงครับว่าจะล็อบบี้ได้หรือเปล่า
แต่ความไม่สบายใจมันเกิดขึ้นแล้ว

เพราะว่าท่านเป็นคนบอกผมเองว่า
ถ้าหากไม่พอใจก็ให้ตั้งข้อลังเกียจ
ผมก็เลยบอกกับท่านว่าโอเคผมจะตั้ง
ดิฉันก็เลยขอย้อนกลับไปใกล้กว่านั้นหน่อย

จริงวันนี้ไม่ต้องไปตั้งข้อลังเกียจหรือยื่นเอกสารก็ได้นะคะ

เขาเรียกท่านเข้าไปด้วยอะครับ

ก็คือการตั้งข้อรังเกียจเนี่ยเป็นเป็นคำอยู่ในประมวลวิธีที่ความแพ่ง

ที่ว่าเรื่องของผู้พิพากษา

ถ้าหากในกรณีที่ผู้พิพากษานี้มีส่วนได้เสียอย่างเช่น
เคยเป็นทนายความมาก่อนและมาสอบผู้พิพากษาได้และเข้ามาพิจารณาคดีนี้
หรือเคยเป็นเพื่อนกับทนายมาก่อนเป็นต้นนะครับ

อย่างนี้เขาเรียกว่าตั้งข้อรังเกียจไม่ให้ผู้พิพากษาคนนี้มาพิจารณาคดี นะครับ

ท่านออกมาวิพากษ์วิจารณ์ออกมาแสดงความคิดเห็นแล้วเนี่ย
ผมก็เลยตั้งข้อลังเกียจท่านว่าอย่ามายุ่งนะ
แค่นั้นเองครับไม่มีอะไรนอกเหนือไปจากนี้
คือไม่ได้ไปร้องเรียนท่านว่าให้ สอบจัญญาบันของอายการนี่ผมไม่ได้ทำ
ผมแค่ทำแค่ว่าท่านอย่ามาท่านอย่ามาอย่าพินาคดีนี้เลยนะครับ
แค่นั้นเองขอแค่นี้เองครับ
ทีนี้ในส่วนของอีกข้อหนึ่งที่เรียกร้องไปก็คือให้ทางอายการได้พิจารณาเพิ่มข้อกล่าวหา
เรื่องของ เข้าไปเนี่ยนะคะ ฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน เข้าไปฮะ
คือได้คิดเผื่อไหมคะว่าถ้าออกทางที่หนึ่งออกทางที่สองออกทางที่สามคือหลังจากนี้คืออยู่ที่อายการแล้วถูกไหมคะ

คือหลุดจากชั้นตำรวจไปแล้วคืออายการโทษนะคะถ้าเรียนเอาแบบภาษาง่ายคือถ้าทนายจะร้องเรียนกดดันหรือเจรจาเนี่ยคุยกับตำรวจเนี่ยใกล้ตัวกว่า

ผมผมคิดไว้อย่างนี้ครับว่าผมอยากคุณบอกคุณจอมขวัญครับว่า วันนี้เนี่ยผมได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะที่เป็นตัวแทน ของเอ่อทางผู้เสียหาย ถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์แล้วครับ

ก็คือว่าผมทำถึงที่สุดแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นการร้องเรียนยังสถานที่ต่างเพื่อขอความเป็นธรรม ไม่ว่าจะเป็นการร้องอัยการสูงสุดเพื่อขอความเป็นธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ผมก็จะไม่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็จะไม่ไม่ให้ข่าวที่ใดอีก แล้วก็จะไม่ออกรายการไหนอีกนะครับ ผมจะขอยุติบทบาทของผม

สามารถจะฟ้องเองได้นั่นคือทางเลือกหนึ่งสุดท้ายที่สุดท้ายก็อาจจะเลือกใช้หรือเปล่าสัก ครู่ค่ะ ครับครับ
คุยกันต่อนะคะทนายค่ะได้เผื่อไว้ไหมคะว่าในชั้นอัยการเนี่ยจะออกมาประตูไหนบ้าง อืมคืออย่างนี้ครับ คือ ตามประสบการณ์ผมเนี่ยนะครับ อัยการเนี่ย
ท่านจะพิจารณายังไงเนี่ย ทางผู้เสียหายเนี่ย ทางแม่เนี่ยและทางคุณเมทัศน์อะไรเนี่ย ก็คุยกับผมแล้วว่ายอมรับน้อมรับในสิ่งที่เป็นความเห็นของพนักงานอัยการเราจะไม่กดดัน คือแล้วก็คุยกันแล้วในเรื่องของการที่จะออกสื่อออกข่าวนี่ว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนี่นะฮะ ผมจะขอออกรายการนี้เป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็

การปิดฉาก การดำเนินการ ขอความเป็นธรรม กับ แทนผู้เสียหาย ปิดฉากจริงครับ ค่ะ ทนายอนันตชัยค่ะ ถ้าออกมาในลักษณะที่เรียนก็ไม่รู้ภาษากฎหมายนะแต่ว่าถ้าข้อเรียกร้องของเราที่เรายื่นเข้าไปว่าให้มีการเพิ่ม ค่าโดยไตร่ตรองเนี่ยนะคะแต่อัยการไม่ได้เพิ่มให้ คำถามคือว่าแล้วมันมีมันมี ก็ไม่เป็นไรครับ

ฆาตกรรมประเภทนี้ฮะ เกี่ยวกับมีดเกี่ยวกับลักษณะบาดแผล
เกี่ยวกับการเรียกพยานบุคคลต่าง
อย่าลืมนะครับว่าคดีนี้เนี่ยผมไม่ได้เห็นเหตุการณ์โดยตลอด
ผมเห็นแค่เสี้ยวเดียวนะฮะตอนที่เขาหนี

โดยเฉพาะกล้องวงจรปิดในสถานที่ต่างเราก็มีไม่หมด
เรามีข้อจำกัดมากมายครับทนายเนี่ยนะฮะ
การที่ตอนนี้เนี่ยก็ตำรวจเนี่ยได้ทำไป เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว

แล้วก็ ถ้าจะเรียกเอกสารมาจากอายการนี่นะครับ
เขาไม่ให้หรอกครับ อย่างเช่นสมมุติว่าผมจะเรียกผลการตรวจทางนิติเวช

เพื่อจะอ้างในสำนวนที่ผมไต่สวนมูลฟ้องนี่นะครับ
ไปขออายการเขาจะไม่ให้หรอกครับเขาจะแทงมาเลยเขาบอกว่า
เนื่องจากว่าสำนวนนี้จะต้องใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นอายการด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงไม่สามารถให้จึงไม่สามารถให้ได้
ส่วนคดีต่างเนี่ยที่ท่านยกตัวอย่างมาเนี่ยครับ
สังเกตเห็นได้นะครับว่าคดีต่างๆเหล่านี้เนี่ย
พนักงานสอบสวนเนี่ยได้มีการสอบสวนมาจบสิ้นกระบวนความแล้ว

พออายการสั่งไม่ฟ้องปุ๊บนี่นะฮะ
ทางผู้เสียหายเขาก็มาฟ้องร้องเอง
เขาก็เลยเอาเครื่องมือจากตำรวจที่ได้ทำไว้เนี่ยมาใช้อ้างเป็นพยาน
โดยเฉพาะคดีที่ท่านยกมาคดีหมอภัสพรเห็นได้ชัด

เนื่องจากว่า อายการสั่งไม่ฟ้อง

ทางผู้เสียหายเขามาฟ้องเอง
แล้วก็เรียกสำนวนการสอบสวนของอายการ
อัยการก็เลยมาขอเป็นโจทย์ร่วมด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องมือมันมันมีเรียบร้อยหมดแล้วครับ
แต่การผมนี่นะต้องไปทำใหม่ต้องนับศูนย์ใหม่ต้องนับหนึ่งใหม่แล้ว
แล้วช้ามากการไต่สวนมูลฟ้องนะครับ
ถ้าสมมุติผมฟ้องณวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยครับ
ฟ้องเองเฉพาะคดีนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นคดีที่รุนแรงแล้วก็
มันต้องใช้เรื่องของนิติเวศมาด้วย
ทนายกำลังจะบอกว่าทำอย่างนั้นได้
ก็ต่อเมื่ออายการสั่งไม่ฟ้องถูกไหมคะ
ไม่ใช่อายการสั่งฟ้องบางข้อหา
แต่เราต้องการจะเพิ่มแล้วเราดึงมาฟ้องเอง

หรือว่ามันยังมีช่องอยู่ไม่ใช่คะ

คือคดีส่วนใหญ่นี่นะฮะ
ถ้าเป็นทนายจะฟ้องเองอย่างเช่น
คดีช่อโกงลักทรัพย์ยักยอกอะไรเงี้ย
คดีอย่างนี้พวกนี้มันมีพยาน วัตถุ
พยานเอกสารที่พอจะเรียกได้

คือว่าจริงแล้วกฎหมายให้สามารถทำได้

คือสามารถทำได้แต่ทนายกำลังมองว่ามันยากและจะพาให้คดีช้า

ไหมคะแต่คำถามคือว่าเวลาจะขอเนี่ยมันต้องขอผ่านศาลหรือเปล่าคะ
ขอผ่านขอขอหมายไว้ที่ศาลและศาลก็เราก็เอาเอาเอาหมายเนี่ยไปยื่นที่อัยการ
เพื่อขอเอกสารหลักฐานต่างมาเป็นพยานในคดีนี้
ซึ่งเวลาจะช้าเนี่ยที่ทนายเกรงเนี่ยนะคะที่เกรงว่าจะช้าเนี่ยคือช้าที่ศาลหรือช้าที่อายการ

ไม่ให้หรอกครับอายการไม่ให้ครับผมเคยขอ
อย่างเช่นสมมุติยกตัวอย่างคดีปลอมแปลงเอกสาร ผมฟ้อง
ผมฟ้องเสร็จอายการเขาก็ฟ้องด้วยแล้วผมก็เลยขอผลการพิสูจน์ลายมือชื่อมา
มาเพื่อเป็นพยานในชั้นไต่สวนมูลฟ้อง ปรากฏว่าอัยการเขาบอกว่าเขาไม่ให้
เพราะเนื่องจากว่าเขาต้องใช้เป็นพยานหลักฐานคดีเขาด้วย นะครับ เพราะเขา
มันต้องมาลักษณะคู่ขนานกัน ใช่ไหม คะ ครับ ใช่เ พราะ ผลผลสุดท้ายผมต้องทำยังไงรู้ไหมครับ
อ๋อไม่ใช้ครับ ทีนี้เดี๋ยวฉันถามเผื่อนะคะเวลาเหลือน้อยแล้วก็คือว่าถ้า
ว่าทนายอนันตชัยแล้วก็ครอบครัวก็ยอมรับแค่นั้นหรือเปล่าคะ ก็ยอมรับครับ
คุยกันแล้วครับถือว่าเราเราทำจนถึงที่สุดแล้วครับ
แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราสู้มาตลอด
ทำไมไม่ลองวิธีซึ่งมันยังมีอยู่ถึงแม้มันจะแคบหน่อยอะคะ
มันมันไม่ไม่เป็นประโยชน์กับรูปคดีแล้วก็ทำให้คดีล่าช้า
คดีมันจะล่าช้ามากเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าจากจะฟ้องเนี่ยโอ้โห
กว่าจะไต่สวนมูลฟ้องเสร็จ คดีก็สืบไปแล้วครับ ค่ะ
สุดท้ายแล้วค่ะไม่เกินหนึ่งนาที
ยากที่สุดนับตั้งแต่เป็นคดีมามาออกรายการเราก็หลายครั้งเนี่ยนะคะ
ยากที่สุดคืออะไรคะ หมายความไม่ครับยากที่สุด
เราเจอมายากที่สุดตอนนี้คือความยากลำบากที่สุด
เกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมา
คือทีแรกนะครับผมก็คิดแล้วว่าความยากที่สุดเนี่ย
มันอยู่ที่แรงเสียดทานของพนักงานสอบสวน
แต่ตอนหลังเนี่ยมาเกิดแรงเสียดทานของอัยการนี่ถือว่ายากที่สุดครับ
นี่คือยากที่สุด อ่าแต่ดิฉันย้ำนะคะว่าอาจารย์เอ่ยปากว่าจะ
ไม่เอาตัวเองเข้าไปร่วมในการพิจารณานะ
เวลาของรายการค่ะหลังจากนี้นักข่าวจะตามตัวทนายยากหน่อยนะคะ
ยากแล้วครับยากเลยครับ วันนี้ขอบคุณมากที่มาปิดที่รายการเราค่ะ

สำหรับคดีใหญ่คดีนี้วันนี้ถามตรงลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ